มาคุณผู้ชมเบรกนี้นะคะมาดูคุณแม่ดีกว่า
อะไรก็ไม่รู้นะคะชอบแกล้งลูกตัวเอง

หอกกันไปหยอกกันมาแบบน่ารักน่าชัง
คือเวลาเราเครียดนะเวลาสไลด์ไอจีไปดูคลิปเหล่านี้นะคะ
คุณผู้ชมมีรอยยิ้มหายเครียดขึ้นมาทันทีค่ะ

บ้านนี้ดิฉันแนะนำให้คุณเนี่ยส่องหน้าลูกเขาไป

บ่อยน้องออกมาเออนะคะ
ใช่นะคะเป็นบ้านของคุณแม่สุดสตรองนะคะ

กำลังนั่งรถไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
แต่เหมือนบรรยากาศมันดีไปหน่อยดูสักพักดูสัก

เพลินนะคะแล้วก็เลยเดมี่หยิบเท้าตัวเองมาดูดไปเลยลูก

คลิปนี้คุณแม่ลีเดียเขาโพสต์ในอินสตาแกรมนะ
เขียนแคปชั่นแซวลูกตัวเองว่าแซ่บบอ

ป้าคุณแม่ทั่ววงการบันเทิงคุณเป้ยปานวาด

มันอร่อยใช่ไหมลูกขอชิมหน่อยลูก

บ้าน ท้ายที่สุดแล้วให้ดูเสร็จปุ๊บก็ต้องดูแลเรื่องความสะอาดด้วย

รวมถึงเด็กเมื่อกี้หลายคนดูคลิปนะ

ลูกออกมาหน้าเหมือนเดมี่ก็มีคุณผู้ชม
เห็นแชร์กันเยอะเลยในโซเชียลนะ

เธอจะดูหน้าพี่เหรอ ลูก

เขาบอกเองว่าถ้าอยากจะให้ลูกหน้าตาเป็นแบบไหน

เพ่งดูทุกวันทุกวันทุกวัน

แต่ยังไม่ได้ท้องนะคุณผู้ชมดูไว้ก่อน
คุณผู้ชมค่ะพาไปดูอีกบ้านหนึ่งแล้วกันนะ

บ้านนี้บอกเลยว่าแสบสันแสบสวง

กิจกรรมที่เขาชอบทำกันคือนี่เลยว่ายน้ำ

เกรทลูกสาวคนเล็กค่ะความแสบ

เดี๋ยวไปดูความแสบสวงของน้องออร์เกรสหน่อยละกันค่ะ
ทุกคนคะเราเจอ อึ่งอ่างในในครัวบ้านเราค่ะเราเล่าให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมคะ ใครกลัวใครกลัวก็ ฮะอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ

ให้ลูกสาวทำท่าอึงอ่างอะนะ

แพทย์ตลอด ใช่แต่เขาไม่ค่อยร้องเพราะอะไรรู้ไหม

ก็เลยไม่ร้อง ใช่ แม่ขำกบเกลื่อนไปก่อน
น่ารักทีเดียวบ้านนี้ค่ะ เอออีกหนึ่งบ้านค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักไม่แพ้กันนะคะ

รู้กันดีพี่ต้นหอมนี่เขามีลูกชายตัวน้อย
แต่ชุดนี้มีที่มาคุณผู้ชมพี่ต้นหอมเขาเขียนแคปชั่นเอาไว้แบบนี้
จริงเนี่ยชุดนี้เขาตั้งใจซื้อให้น้องทาร่าลูกสาวคนโต
ซึ่งเป็นพี่สาวของปกป้องนี่แหละ
แต่ว่าน้องทาร่าใส่ไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม
ก็เลยต้องส่งมอบมรดกตกทอดไปยังน้องปกป้อง
ซึ่งปกป้องเองก็ไม่ได้รู้อีโนอีเหน่อะไรเลย

พี่ต้นหอมบอกว่าชุดนี้เนี่ยซื้อมาแพงจะไม่ให้ใส่ก็เสียดาย
และจะไม่ยอมทิ้งเด็ดขาด

ปกป้องก็บอกว่าเออแม่ว่าอะไรดีปกป้องก็ว่าดีอะค่ะ
ใส่ได้หมดเลย ปกป้องมีสิทธิ์อะไรก็ไม่มีสิทธิ์อะไรอะคุณผู้ชม
ก็ต้องทำตามแม่แต่ก็น่ารักทำให้เราได้ชื่นอกชื่นใจ

คอสตูมมาแบบน่ารักแบบนี้ก็เอาใจชาวเน็ตไปเลยนะคะคุณผู้ชม